ดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตรศาสตร์

ความรักมีโอกาสพบเจอความรักแบบไม่คาดฝัน
ผู้ใหญ่ญาติมิตรอาวุโสจะชักพาคู่รักมาให้
ถ้าอาวุโสกว่าคู่รักก็ให้เอาใจกันมากหน่อย
ส่วนที่มีคู่แล้วให้สละเวลาเพื่อความรักบ้าง
สุขภาพไม่มีเกณฑ์โรคภัยหรือเคราะห์ร้าย
แต่ให้ระวังอาการเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุ
ของลูกหลานเด็กเล็กในปกครอง
การเงินจะประสบความสำเร็จเรื่องเงินทอง
จะได้วัตถุเด่นเป็นประกายมาครอบครอง

มีเงินสะพัดเข้าออกจากพื้นฐานชื่อเสียงที่ทำไว้
การงานจะสนุกหรือทำงานหนัก
กับงานที่ต้องสื่อสารติดต่อเดินทางเป็นพิเศษ
การออกสมาคมจะเป็นปัจจัยทางอ้อม
ให้ได้พบคู่ด้วยถึงงานจะหนัก
แต่มีรักเป็นของแถม
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์